แล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้ด้วย
กรณีเสือในวัดป่าหลวงตาบัว
ถูกต้องวันนี้มีการนำกำลังเข้าไป

ล่าสุดครับทางด้านของรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีการนำกำลังทหารตำรวจไปที่วัดป่าหลวงตาบัวนะครับ

ไปนำเสือที่เป็นของกลางหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวออกมา

จึงต้องกลับไปขออำนาจศาลออกหมายค้นก่อนนะครับ

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พร้อมภูมิในการสำนักป้องกันปราบรามสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สัตวแพทย์จากกรมอุทยาน

เดินทางไปที่บริเวณปากทางเข้าประตูสวนเสือวัดป่าหลวงตาบัวครับ
อยู่ที่ตำบลสิงห์อำเภอไซโยก
เพื่อดำเนินการขนย้ายเสือของกลางที่ตก
เป็นของแผ่นดินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัว
เนื่องจากทางวัดนั้นได้ปิดประตูไว้ทั้งหมดครับ
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกสุพิษพงศ์พักจรุงนะครับ
ซึ่งเป็นรองประธานมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวนะครับ
ก็เปิดเผยว่าทางวัดต้องขอความเป็นธรรม
เพราะขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสารปกครอง
จึงไม่อนุญาตให้เข้าไปดำเนินการได้ครับ
นายอดีศรจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ของกองนิติกร ขอไปครับของกองนิติการกรมอุทยาน
เดินทางไปขอหมายค้นจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี

เจ้าหน้าที่จึงเริ่มดำเนินการตรวจค้นภายในกรงเสือนะครับที่เกาะเสือ
แต่ทางวัดเองก็กลับปล่อยเสือออกมาสิบตัวทำให้ไม่สามารถไปจับได้ครับ
จึงตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเกาะเสือครับ
จากนั้นในอดีศรรองอธิบดีกรมอุทยานร่วมหามรือกันในการกำหนดวิธีการจับกลุ่ม
กับพันเอกสารวุฒิชายสิทธิ์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบเก้า
ได้ข้อสรุปว่าให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งกรงเพื่อจับเสือในจุดแรกที่บริเวณไทเกอร์แคนยอนครับ
ซึ่งเป็นจุดแสดงเสือที่มีอยู่แปดตัว
ล่าสุดก็สามารถจับออกมาได้แล้วสองตัวครับ